แม้ว่าไม่ได้ไปเมืองคานไปโพสต์ท่าเชิดหน้าสวยอย่างใครเขานะคะ
แต่ว่าปีนี้ใหม่ดาวิกาก็ยิ้มได้หน้าบานสุดเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดครบยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

เพราะว่านอกจากลุงเต๋อฉันทวิทย์นะคะ
พอตกเย็นปุ๊บช็อตเต๋อมอบช่อดอกไม้ให้หวานใจ
จนสาวใหม่นี้นะคะเขินม้วนเลยทีเดียว
ลงรูปคู่เอาไว้ตามสัญญา
นี่ถ้าไม่บอกว่านี่เดือนพฤษภาคมนี้
ฉันคิดว่ากุมภาพันธ์วันวาเลนไทยนะจ๊ะ

เพราะว่าในปาร์ตี้เลี้ยงวันเกิดเนี่ยผู้
คนสวยคุณดาวพอฤทัยเขาจัดให้น้องใหม่
ในฐานะนางเอกลูกรักของเขานะคะ
ลุงเต๋อเนี่ยเขาโกหกเอาไว้ว่าตอนแรกเนี่ย

ก็เลยเอาช่อดอกไม้มาให้น้องใหม่ซะอย่างนั้น
แต่ท้ายที่สุดนี้เลยจ้ามาพร้อมเค้กก้อนโตนะคะ

เพลงหยุดของกรุ๊ปรายเดอร์นั่นเอง

หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้อ่า
หวานขนาดนี้น้องใหม่อายม้วน

เรียกได้ว่าวันเกิดปีนี้ของดาวิกาค่ะ
อย่างเป็นทางการจ้า

นี่นะคะคนโสดตายเรียบไปเลย

ถือเค้กมาเตอร์ไพรส์น้องใหม่ได้สองปีแล้วนะคะ